มาดูกันก่อนเลยเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้ก็มีการสั่งการนะคะ
บอกว่าอยากให้ทางกองทัพหามาตรการป้องกันหน่อย
เพราะว่ามีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงปล้นอาวุธออกมา
หรือนำอาวุธออกมาใช้จากเหตุการณ์นี้ได้ง่ายจังนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องหามาตรการออกมาใช้แล้วล่ะ
เพื่อป้องกันการนำอาวุธออกมาแบบนี้ให้เข้มงวดมากที่สุดนะคะ
ยืนยันว่ารัฐบาลจะช่วยดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ของผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ชดเชยผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ

ก็ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะคะ
โรงพยาบาลกรุงเทพรวมทั้งโรงพยาบาลมหาราชด้วยค่ะฟังเสียง
ช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะ
นี่นะคะก็เป็นบางช่วงบางตอนที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย

ก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
บอกว่าก็ได้รับรายงานเรื่องนี้มาตลอด

สิ่งที่กังวลก็คือเรื่องปฏิบัติการด้านยุทธการที่ต้องใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบนะคะ

พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลยังไงก็จะช่วยเหลือเยียวยา
ทั้งตัวผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทุกรายด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ผมมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติทางด้านยุทธการ

เราต้องใช้กำลังจากเบาไปหาหนักนะด้วยมาตรการที่เหมาะสม

อยู่ตรงที่มีประชาชนอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก
และการใช้อาวุธอย่างไม่ระวัง
อย่างเช่นที่ฝ่ายผู้ต้องหาดำเนินการไม่ได้เลย
ก็เห็นได้ว่าจากการทำงานของเราในช่วงที่ผ่านมานะ

จนท้ายสุดก็ไปจบที่ชั้นชั้นอะไรนะชั้นล่างอะเรียกอะไร แอล จี แอล จี
แล้วก็ท่านก็เห็นอยู่แล้วในอาคารเหล่านี้มันไปซอกมุมจำนวนมาก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการจะเคลื่อนที่เขาหาเนี่ย
การใช้วุฒิใส่กันเนี่ยจะเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ได้เต็มที่

ต่อไปก็ในแต่ละส่วนที่หลบกันอยู่ในห้องนั่นแหละ

ก็เป็นจากผู้ก่อเหตุทั้งสิ้น
เนี่ยนะคะก็ตามที่นายกรัฐมนตรีชี้แจง
หลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมใช้เวลานานจังกว่าจะระงับเหตุ
แต่ว่าการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่เขาต้องระวังไงคะ
ระวังทั้งประชาชนที่อาจจะโดนลูกหลง
แล้วก็คือยังไงเป้าหมายคือแค่คนร้ายคนเดียว
แต่ตัวคนร้ายเนี่ยคือกาดยิงหมดเลย
คือต้องบอกว่าคนร้ายมีตัวประกันอยู่กับตัวด้วย

แล้วคนร้ายไม่ใช่คนใช้ปืนไม่เป็น
เป็นนักแม่นปืนก็ว่าได้เพราะเป็นนักกีฬายิงปืน
แล้วก็ยังเป็นทหารที่ผ่านการฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญด้วย
ก็ต้องใส่ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เรื่องของยอดผู้เสียชีวิตรวมตัวผู้ก่อเหตุที่ถูกวิสามันด้วยเนี่ยนะคะ
รวมแล้วก็ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ศพด้วยกัน
บาดเจ็บเนี่ยห้าสิบเจ็ดรายกลับบ้านได้แล้วยี่สิบห้าราย
ยังคงต้องแอดมิตรรักษาตัว สามสิบสอง รายค่ะ
ในส่วนของผู้บาดเจ็บเนี่ยต้องทำการผ่าตัดสิบสองราย
ผ่าตัดไปแล้วแปดรายมีผ่าตัดสมองสองรายนะคะ
ตับแตกหนึ่งรายลำไส้ใหญ่หนึ่งราย
เนื้อเยื่อแขนขาเสียหายสามราย

ขณะที่ผู้บาดเจ็บที่กำลังผ่าตัดสี่ราย
เป็นการผ่าตัดซวงอกสองราย
ตกแต่งแผลเส้นเลือดและกระดูกอีกสองรายนะคะ
ก็คือต้องบอกว่าบาดแผลจากอาวุธสงครามเนี่ยมันมี
ความรุนแรงจริงๆ แล้วก็เสียหายหนักเลยสำหรับคนที่บาดเจ็บ สาเหตุของการก่อเหตุเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว

เรื่องเงินค่าตอบแทนที่มีปัญหา

แต่ก็ไม่มีใครคิดค่ะว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงขึ้น
ส่วนเรื่องการปล้นอาวุธในคลังแสง
ทำไมนำออกมาได้ง่ายดายอันนี้หลายคนตั้งคำถาม
นายกรัฐมนตรีก็ย้ำค่ะว่าคนร้ายใช้อาวุธปืน

ไม่ได้เกิดจากมาตรการที่หละหลวม
แต่เป็นเรื่องของคนคนนี้คนเดียวนะคะ
ฟังเสียงในประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ เขาเอาปืนไปจ่ออย่างเงี้ยและเป็นจ่าเนี่ย เขาบอกการเลยเขาก็เตรียมสู้แล้วใช่ไหมแล้วมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยไหมแถวเนี้ย นั่นเขาใช้
วุธกับเจ้าหน้าที่ไง เขาได้ปืนไปอะ แล้วจากนั้นเขาเอาปืนที่ได้ไปไปทำไหนต่อ ไปยิงเจ้าที่คลังอาวุธ
ซึ่งมีกุญแจ มีเจ้าหน้าที่เฝ้า
แล้วก็เยคนที่ตายอะ นั่นแหละเขาเอามายังไงอะ
ไม่ใช่หละหลวมอะไรทั้งสิ้นเลย
นั่นแหละค่ะเขาก็มีเจตนาที่จะเข้าไปปล้น
ก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่แต่อาจจะเป็นไปได้ไหม

อาจจะต้องมีจำนวนมากกว่านี้นะคะ

สภาพจิตใจของผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้ที่สูญเสีย
ซึ่งก็แน่นอนว่ายังคงมีความรู้สึกตึงเครียด

ก็สั่งให้กรมสุขภาพจิตไปประเมิน
และต้องจัดชุดพูดคุยในค่ายทหารด้วยนะคะ
อันนี้เรื่องของการเยียวยาต้องตามมาอย่างเร่งด่วนเลยเหมือนกันค่ะ
ข่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวใหญ่ในประเทศเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าสื่อต่างชาติหลายสำนักดัง
เพราะว่ามันเป็นเหตุกราดยิงครั้งใหญ่
แล้วก็หลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่า

ฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกามาก
แต่ที่เอเชียอันนี้จะว่าเป็นเหตุการณ์แรก
ก็ว่าได้เหมือนกันเขาก็เลยจับตามองกันเยอะนะคะ
ไปดูกันหน่อยว่าแต่ละสื่อเขามองเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้างนะคะ

โดยเขาบอกว่าในตอนแรกสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะเป็นปกติ
จนกระทั่งเขาเริ่มเห็นคนวิ่ง
เริ่มมีเสียงตะโกนร้องด้วยความตกใจ
เขาบอกว่าตอนที่ทุกคนกำลังวิ่งออกจากห้าง
เขาโชคดีมากที่ได้เข้าไปหลบอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งจนถึงตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มรู้จากคนไทยที่วิ่งเข้ามาหลบด้วยกันแล้วว่า
มันมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นภายในห้าง
พนักงานของร้านก็เลยรีบปิดไฟร้าน
แล้วก็ให้ทุกคนไปหลบอยู่ที่ห้องครัวหลังร้าน
ประมาณสักห้าชั่วโมงได้ค่ะ
กว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยอบพยพออกไปจากห้าง

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
หลายคนบอกพูดตรงกันเลยบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าน่ากลัวมาก
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นทหารที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี
หลายคนเองก็แสดงความเห็นที่จะให้กำลังใจคนไทย

ส่วนเพจอ้ายจงค่ะมีการแชร์เรื่องราวในโลกโซเชียลจีน
ซึ่งทางกงศูนย์จีนมีการประสานงานกับตำรวจไทย
ช่วยคนจีนที่ติดอยู่ในห้างนะคะ
โดยเป็นเรื่องราวของคนจีนที่ติดในห้าง
ประสานขอความช่วยเหลือรองกงศูนย์ใหญ่ประเทศจีนประจำขอนแก่น
โดยทางรองกงศูนย์ใหญ่จีนก็มีการประสานงานกับตำรวจไทย
แล้วก็ช่วยเหลือคนจีนที่ติดอยู่สองคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองค่ะ

ชาวจีนก็พากันทั้งแชร์ทั้งกดไลค์
จนตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็ขึ้นเทรนด์ฮิตท็อปสิบห้าตอนนี้แล้วนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้เมื่อวานจนถึงช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
ความคิดเห็นส่วนใหญ่คือให้กำลังใจคนไทย
อย่างเช่นอ่านข่าวแล้วเห็นใจคนไทยจำนวนมาก
ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบ

เพราะว่าคนไทยเองก็ได้ให้กำลังใจกับชาวจีน
กรณีเรื่องของไวรัสโคโรนาเหมือนกัน

หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคนไทยอีกนะคะ
นำเสนอคลิปที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังนำเสนอมุมที่น่าประทับใจ
ก็คือการที่คนไทยแห่ไปโรงพยาบาลกันค่ะ
ไปต่อแถวเข้าบริจาคโลหิตเพื่อจะช่วยผู้บาดเจ็บนะคะ
ก็เป็นการแสดงถึงน้ำใจของคนไทยด้วยกัน
จากนี้ยังมีสื่อต่างประเทศอีกหลายสำนักค่ะ
ที่รายงานข่าวด่วนทันทีเลยหลังจากยืนยันว่า
จ่าสิบเอกจักรพันธมมาผู้ก่อเหตุกราดยิงเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่วิสามันแล้วเมื่อช่วงเช้านะคะ
หรือแม้แต่สื่อเกาหลีใต้อย่างอารีรัง
ก็นำข่าวเรื่องการสังหารคนร้ายเนี่ย
ไปรายงานเป็นข่าวที่เกาหลีใต้เหมือนกันนะคะ
สื่อสหรัฐรายงานข่าวนี้อย่างละเอียด
ซึ่งนอกจากรายละเอียดของข่าวเนี่ย
อาวุธปืนที่เกิดขึ้นในระยะหลังในประเทศไทยด้วย
เพราะว่าประเทศไทยมีสถิติประชาชนถือครองอาวุธปืนถึงสิบล้านกระบอก
เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการก่อเหตุฆาตกรรมด้วยปืนมากที่สุดชาติหนึ่งในเอเชียนะคะ
โดยเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งเกิดเหตุการณ์ยิงชิงทอง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตที่จังหวัดลบบุรี
ก่อนหน้านี้ค่ะย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเมื่อเกิดเหตุในบ้านเราครั้งนี้ก็เลยมีคนเอาบทความนี้มาแชร์ต่อกันอย่างมากในโลกโซเชียลค่ะ
บทความนี้ใจความสำคัญเลยก็คือมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้ก่อเหตุกราดยิงเนี่ยอาจจะมีการใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งก่อนหน้านี้เป็นแบบอย่าง
และยังมีแนวโน้มของการก่อเหตุที่เหมือนกับเป็นโรคระบาดที่จะแพร่กระจายไปยังผู้อื่น
ก็คือถ้าหากเกิดเหตุกราดยิงในลักษณะนี้ขึ้นแล้ว
มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเรียนแบบหรือมีพฤติกรรมเอาอย่าง
เหมือนกับในสหรัฐที่กราดยิงกันถี่มาก
คือมันต้องระวังเพราะว่ามันเป็นการสร้างความรับรู้ไปแล้วว่ามีคนทำได้ขึ้นมา
หรือว่ามีคนได้ลงมือทำเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมา
ก็อาจจะทำให้มีคนเกาะพฤติกรรมเรือนแบบได้
เรื่องนี้ก็ต้องเรียกว่าสถาบันครอบครัวเองต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด
คนใกล้ชิดคอยสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะว่าเพื่อน
เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบตัวมีใครมีปัญหาหรือว่า มีลักษณะ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยว มี พฤติกรรม อืม